นะคะแต่ว่าคนบันเทิงเนี่ยเขาปลื้มกันเองด้วยนะคะ

เขามีการลงทรงลงแซวกันด้วยนะคะ
แล้วพี่แอนเนี่ยเขินมากเลยค่ะ
ที่มีคนมาชื่นชอบในผลงานของเขานะคะ

เจ้าตัวค่ะยังอยากเล่นแต่ภาพยนตร์ค่ะ
ทั้งนั้นเลยนะครับ

เหมือนที่บอกแล้วก็พี่เอกกี้กับพี่อ้นชอบไปแกล้งเขา

ผมคิดถึงปูซานไม่รู้แต่ไม่เป็นไรครับผม
เพราะว่าคืออาจจะมีคนที่เหมาะสมกับผมก็ได้อะไรแบบนี้

ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวเม้นแซวก้าวสุภาษารานั้นนะคะ
นี่บอกว่าก็เป็นการแซวปกติอะค่ะพี่
ไม่ได้มีท่าทีจะจีบนะครับ
จริงผมแซวทุกคนนะครับว่าก้าวนี่เคยร่วมงานกันอยู่แล้ว
ก็คอมเมนต์เวลาคนลงรูปมันก็ต้องมีคอมเมนต์ใช่ไหมฮะ
แล้วไปในทางที่ดีไงเราไม่ได้แบบว่าไปในทางที่แบบแง่ลบกับเขาอะไรอย่างนี้
นี่ไงมันเป็นเรื่องธรรมดาจริงนะคะ
ซันนี่เนี่ยไม่ค่อยมีเรื่องข่าวข่าวความรักเท่าไหร่นะคะพอไปแบบว่าไปเม้นสาวไปแซวสาว
มันก็เลยเกิดมาเป็นประเด็นขึ้นมาแบบนี้แหมน่าเห็นใจจริงพ่อคุณนะคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรช่วงนี้ผลงานภาพยนตร์นะคะอาจจะไม่ค่อยมีนะเพราะเพิ่งมีไป
กันถ้าไงติดตามกันด้วยนะคะสำหรับบทบาทพิธีกรของเขานะคะ ใช่แล้วค่ะ
ซันนี่เนี่ยชอบแคปรูปคนอื่นเอามาลงฮาชาวเน็ตก็ตาดีชอบแคปคอมเมนต์ซันนี่เหมือนกันนะคะ